เพราะสิ่งที่เขาเจอคืองูเห่าเผือกมันไปซุกอยู่ในเล้าไก่
คือว่างูเห่าก็ตกใจแล้วแล้วเป็นงูเห่าเผือกด้วยตกใจกว่า
แต่ตกใจที่สุดคืออยู่ในร้าวไก่ที่บ้าน

โอ้โหคุณขาตามไปเลยบ้านเลขที่หกสิบเอ็ดหมู่หกตำบลหนองโพรง
อำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรี
เจ้าของบ้านค่ะคุณจุราลักษณ์จิตอาสา

จุดเกิดเหตุจุดนี้นี่แหละที่งูเห่าเผือกเนี่ยมันมาขดตัว
แล้วซุกอยู่อยู่ข้างพัดลมในเล้าไก่
ก็เลยเอายังไงดีจับมาใส่ตู้กระจกโชว์หน้าบ้าน
ชาวบ้านจะได้มาดูโดยพร้อมเพียงไม่ต้องไปบุกลุกเล้าไก่
อ่าจับมาใส่ตู้กระจกเอาไว้โชว์เลยเหรอ

แต่ว่ามันตัวขาว คือมันขาวจั๊วเลยอะทั้งตัวเลยอะ
เจ้าของบ้านคุณจุราลักษณ์เขาบอกว่าวันที่เจองูเนี่ย
ตอนนั้นอาจจะเดินไปปิดไฟในเล้าไก่
สามีลืมเปิดไฟทิ้งไว้ใช่ไหม
แต่เขาสังเกตเห็นคุณดูดิ

คือตอนแรกอาจจะตกใจแต่ก็เอ๊ะตกใจดีหรือเปล่า
เพราะว่ามันอยู่ข้างพัดลมไม่คิดว่าเป็นงู
เนื่องจากว่ามันไม่ได้ตัวดำมันขาวจั๊ว
งงอยู่เอ๊ะมันตัวอะไร เดินไปดูเดินไปดูใกล้
ปรากฏว่านี่มันคืองูเห่าแล้วมันเป็นสีขาว
ขาวเผือกทั้งตัวเลยเขาบอกเกิดมาก็เพิ่งจะเคยเห็นครั้งแรกนี่แหละ
ตอนนั้นน่ะตอนที่เจองูงูมันไม่ได้มีท่าทีดุร้ายอะไรนะ
แล้วเขาบอกว่าพอเขามองไปมองตามันมองตางูตาจ้องตา
แล้วเขาบอกว่ามันดูหน้าหวานดีเนาะตาหวานดีนะ
ตาหวานเฉย อ้าวตางูเผือกมันอาจจะเป็นสีอีกสีหนึ่งไง

เขาก็เลยตัดสินใจโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ถูกต้องค่ะคุณพี่
มาช่วยจับไปแต่ว่าเขาบอกว่าขอเก็บงูไว้ก่อนได้ไหม
ตั้งใจจะใส่เนี่ยตู้กระจกเอาไว้แบบนี้เพราะเพื่อนบ้านจะได้มาดูก่อน
คือความเชื่อของเขากับเพื่อนบ้านเนี่ยนะก็คือว่างูมันมาแบบนี้มันน่าจะมาให้โชค
เพราะมันเป็นงูเผือกด้วยใช่ไหมหลังจากนั้นเขาไม่ได้เก็บไว้หรอก
เดี๋ยวเขาจะเอาไปปล่อยที่ป่าเขาใหญ่ ซึ่งงูตัวนี้ก็วัดขนาดได้นะคะ อืม
ลำตัวเนี่ยรอบเอวประมาณสามนิ้วเขาบอกอย่างนี้รอบเอววัดรอบเอวนะ
เอวมันคะ เดี๋ยววัดรอบเอวงูตรงไหนคือเอวงูฮะ
ก็ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละสามนิ้วอะตรงนั้นแหละเท่ากันนั่นแหละ
ความยาวอยู่ที่ประมาณหกสิบเซนติเมตร
มันก็ยังไม่ได้เป็นงูใหญ่งูเล็กมันยังเป็นงูเด็กอยู่เหมือนกันนะ
ชาวบ้านที่รู้ข่าวพากันมาเลยจ้ะมาดูจ้ะเขียนด้วยเขียน
กะเพราไข่ดาว อะไร ไม่ใช่ อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่มาจดเมนู เอาหิวซะงั้น เขามาจดไอ้สิ่งที่เขาคิดคำนวณกันเอาไว้จะได้คุยกับเพื่อน ว่าเธอคิดเหมือนฉันหรือเปล่า บี หนึ่ง ได้เวลาซื้อแล้ว อ๋อ อ่าฉันคิดเหมือนเธอเลย บี สองอะเอาก็ว่ากันไปเนาะ อะแล้วแต่คุณจะไปเสาะแสวงหาแหล่งที่มาความเชื่อยังไงก็ตาม ครับ จ้า